คุณผู้ชมครับมีความชัดเจนแล้วนะครับว่าปี สองพันห้าร้อย
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศจะย้ายสถานีขนส่งสายเหนือกับสายสารออกไปยังนอกเมือง
วันนี้มาดูความพร้อมว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการหามรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ศูนย์ซ่อมบำรุงและตรวจสภาพรถย่านรังสิตบนพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่นะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่หลักที่ใช้เป็นจุดรับส่งผู้โดยสารสายเหนือและก็สายอีสานตามแผนของการย้ายสถานีขนส่งหมอชิดในอีกสองปีข้างหน้า
ครับเนื่องจากว่าจุดนี้เป็นที่ดินของบขสเองไม่ใช่ของการรถไฟเหมือนที่เช่าอยู่ปัจจุบันนี้ และก็น่าจะรองรับผู้โดยสารได้อย่างเพียงพอครับ ตามที่เราคิดนะครับก็คงจะเป็นพื้นที่ประมาณ
จากสถานีออกไปนะครับ คงจะเป็นการต่อเนื่องทำเป็นชานชาลา โดยสาร แล้วก็ที่พักผู้โดยสารยาวไปประมาณช่วงนี้ประมาณสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยครับ ซึ่งตามแผนของบขสนะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนี้ครับ